ก็คือสี่คนที่เป็นเด็กนะครับ
ชายสองหญิงสองที่ฝางเจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้วเอาดูภาพบัตรประชาชนไปก่อนนะ
ภาพบัตรประชาชนมีสี่คนแต่ว่าเกิดวันเดียวกัน
ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมอันนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของชาวชาวไทยภูเขา
ดังนั้นการแจ้งเกิดแจ้งอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบาก
เอาวันเดียวกันไปเลยตอนนี้เจอตัวแล้ว
เรื่องของเรื่องเนี่ยน้องไปแอบอยู่ที่สวนส้ม
ในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่า นี่เหรอ
ไอ้เจ้าสี่คนนี้เนี่ยก็อย่าไปถึงไปตีเขาแล้วกัน
แอบมาเล่นแอบมาเที่ยวแล้วโดยไม่บอกผู้หลักผู้ใหญ่
เขาก็ตามหากันขวักควายเลยสุดท้ายแล้วนี่ข่าวดี
ข่าวดีคือตอนแรกกลัวว่าจะซ้ำรอยคดีจีน่า

คดีจีน่าไหมเป็นเรื่องดีนะแต่กลัวว่าคดีนี้
จะกลายเป็นลักพาตัวของจริงและหายทีสี่คน
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพื้นที่สุดท้ายแล้วเจอตัวแล้ว
ปิดจ๊อปกลับบ้านได้ สบายใจได้แล้วนะฮะ
สำหรับเชียงใหม่นะแต่สงขลาที่รายงานไป
ยังไม่ เจอ ค่ะ ไอ้เจ้าหนู น้องต้น เนี่ยอันนี้ยังไม่เจอตัวนะ ครับเออๆ ครับ